ชาวภูเก็ตบอกว่าเห็นแล้วไม่ค่อยสบายใจ
มันส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวด้วยนะฮะ
ช่วงนี้เพิ่งผ่อนคลายมาตรการให้เที่ยวกันได้นะครับ

มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวที่ภูเก็ต
แล้วต้องไปจอดรถที่แถวแถวท่าเทียบเรือแหลมหินแถวนั้นมีร้านอาหาร คือเขาก็รู้ว่าเขาจ่ายเงินไปละสามสิบ
จอดรถก็ไปจอดรถแต่มีผู้ชายคนนึงเดินมาต่อว่าใหญ่เลยบอกว่าตรงนี้คุณจอดไม่ได้นี่มันเป็นที่ส่วนบุคคลนะคุณ เสียสามสิบคุณมาจอดอย่างนี้ไม่ได้คุณต้องไปจอดตรงนู้นตรงนี้นักท่องเที่ยวก็บอกว่า ค่ะ

ทำไมพี่ต้องโวยวงโวยวายสุดท้ายแล้วพานเขาไม่เที่ยวเลยฮะ
เขาไม่โกงไม่กินเลยนะฮะเอาไปดูนะฮะ เข้าใจแล้วบอกเขาบอกเขา
ถ่ายคลิปไปด้วยนะ แถวเนี้ยแถวท่าเทียบเรือแหลมหิน

ที่ตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ร้านอาหารเยอะมีร้านอาหารดังด้วย

เขาก็จ่ายค่าจอดรถสามสิบบาท

อย่างน้อยก็ต้องพูดคุยกันดี
ถูกต้องบางจุดก็เป็นที่จอด

ใช่คือนักท่องเที่ยวเขาก็ไม่ใช่คนในพื้นที่
เขาก็ไม่คุ้นเคยหรอกว่าจะต้องยังไงบ้าง

ค่ำดูกลางวันหน่อย

สุดท้ายพอมาจอดเอาโดนอีกแล้ว

ผมไม่ได้เมาหัวในมันอยู่ผม
พี่ฟังดีๆนะ ผมเจ้าของที่นี่ คุณเดินไปฝั่งนี้เลี้ยวซ้ายลงเรือไปแพ แล้วยังไงต่อ
ไม่แล้วถามหน่อย ค่าจอดรถต่างหากไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวไอ้น้องมึงไม่ต้องมึงหยุดเฉยๆถ้าแพ้ไม่เกี่ยว
เถอะกลับเถอะ พี่พี่พี่มันไม่ แล้วคุณบอกว่าผมไม่เกี่ยวได้ยังไง
มันไม่คิดว่าจะเรื่องใหญ่ขนาดเนี้ย เป็นปกติอยู่แล้ว คุณบอกไม่เกี่ยวได้ยังไง
แล้วคุณจ่ายแล้วคุณลงไปได้เลยตอนนี้

ไม่คิดว่าการที่เราจอดรถไม่ถูกที่มันเป็นเรื่องใหญ่

เพียงแต่พอเข้ามาด้านในเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเวิ้งไหนเป็นเวิ้งไหน

ไม่กงไม่กินแล้ว นี่ฮะ ไม่เที่ยวแล้วเออ

เนี่ยพอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเนี่ยหลายเหตุการณ์หลายครั้งด้วยนะครับ
คนภูเก็ตเขาก็เป็นห่วงกันมาก
ภาพพจน์การท่องเที่ยวเมืองท่องเที่ยวเนี่ยเสียหายหมดเลย
แม้แต่คนไทยด้วยกันก็ทำแบบนี้ไม่ได้นะฮะชาวต่างชาติยิ่งไม่ได้นะครับ
วันนี้ทหารตำรวจด้วยนะครับตำรวจของสพเมืองภูเก็ตนะครับ
ฝ่ายปกครองด้วย ไปที่จุดเกิดเหตุเลยได้เจอกับผู้ชายคนนี้แล้ว
นายเชิดชายชาติโสมอายุสี่สิบห้าปี
นี่ก็ไปพาตัวมาพูดคุยด้วยในคลิปเขาบอกเขาเป็นเจ้าของใช่ไหม
อ่าสุดท้ายเนี่ยเขาบอกเขาต้องขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
ที่พูดไม่ดีกับนักท่องเที่ยวความจริงเขาบอกเขาพยายามจะอธิบายให้รู้ว่า
ตรงนี้เป็นที่ส่วนบุคคลตรงไหนจอดได้จอดไม่ได้
คุณจะมากินข้าวจะมาลงเรือต้องไปจอดตรงไหนอะไรยังไง
มันมีทั้งรายเดือนรายวันรายครั้งอะไรก็ว่ากันไป
แต่พูดเสียงดังไปหน่อยนะแล้วตอนนั้นไม่รู้ว่านักท่องเที่ยวเนี่ย
เขาจ่ายสามสิบบาทไปแล้ว คิดว่ายังไม่ได้จ่ายแล้วอยู่ดี
ขับเข้ามาจอด อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่อะแต่สำคัญที่สุดเนี่ย
เขายอมรับว่าเมานิดหน่อย ก็นั่นไง เมานิดหน่อยนะ
แล้วเขาบอกว่าตอนนี้เขาได้ได้รับ กรรมได้ได้ชดใช้ความผิดไปแล้ว
เพราะนายจ้างไล่ออกจากงานแล้ว ไม่ได้เป็นเจ้าของที่นะฮะ
ตกลงเนี่ยนายจ้างรู้เรื่องเนี่ยให้ออกจากงานแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาฟังเขาหน่อยนะฮะ
แล้วเราใช้วาจาที่ไม่สุภาพเออ ก็ใช่ก็แค่นั้นเองแต่ความหมายที่ว่า
ผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายไม่ได้ด่าพ่อล่อแม่เขาใช่ไหม
ผมบอกอธิบายเรื่องค่าจอดเฉยผมไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณจะไปกินแพร่ไหน
ผมไม่รู้หรอกว่าคุณจะไปไหนแต่ว่าคุณเสียค่าจอดที่นี่ก็พอแล้วนะ
ถ้าผมเป็นจำเลยสังคมนี้ผมผมไม่เอาเนี่ยที่ผมจะแจ้งความเขาที่ว่า
เขาเอาภาพผมไปประจานมั่วถ้าถ้าเป็นตัวเขาเองเขาจะยอมไหม
ให้คนทั่วโลกเห็นแบบนั้นว่าคนคนนี้ใช้วาจาไม่สุภาพและคุณเป็นประจาน
โอเคถ้าเขาด่าพ่อผมน่ะผมเอาเขาไปประจานได้ไหมด่าแม่ผมอะ
อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าผมหนึ่งตังค์ไม่ได้เก็บไม่ได้ด่าพ่อล้อแม่เขา
แค่เสียงผมดังแค่นั้นเอง นั่นแหละคือความหมาย อ้าว เขาบอกเขาจะเอา
คนที่ไปโพสต์คลิปอะไรพวกนี้จะไปฟ้องเรื่องพรบคอมนะครับ
ส่วนคนเก็บเงินค่าจอดรถแถวนี้นะครับยืนยันว่าผู้ที่มาเที่ยวนะ
จะมากินข้าวจะมาลงเรืออะไรก็แล้วแต่แถวนี้เนี่ย
เมื่อจ่ายเงินค่าจอดรถสามสิบบาทแล้วสามารถจอดตรงโซนไหนก็ได้นะครับ
ค่ะไม่ว่าจะกินข้าวหรือว่าลงเรือ ยกเว้นจุดเดียวคือจุดที่เป็นจุดจอดรายเดือน
ซึ่งจะมีป้ายแขวนเอาไว้ชัดเจนอ่าเพราะว่าจุดจอดรายเดือนเนี่ย
คนที่เขาเช่ารายเดือนเนี่ยเขาจะเข้าออกตอนไหนเนี่ย
เขาต้องพร้อมจะได้จอดตลอดเวลา พอลูกค้าเข้าไปใช่ไหมคะหนูก็อธิบายลูกค้าแล้วว่า มีค่าจอดรถสามสิบบาทนะคะถ้าแบบถ้าตรงไปก็ซ้ายขวาก็จอดไม่ได้ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจอดข้างสะพานแล้วก็
ไม่รู้ว่าเป็นเหตุการณ์อะไรข้างในหนูก็ดูไม่ทันนะคะพี่
พี่แกก็พักอยู่ในนี้ค่ะ
แต่หนูก็ไม่รู้ว่าแกไปทางไหนทำอีกท่าไหน

แล้วทีนี้พอหนูไปเห็นก็คือเถียงกับทะเลาะกันกับลูกค้าแล้ว
หนูก็ห้ามอยู่ค่ะว่าพี่ไปนั่งได้แล้ว
หนูเคลียร์เองแต่แกก็ไม่ฟังหนูด้วยค่ะ

ใช่ก็อธิบายชัดเจนพูดแบบด้วยความสุภาพ
กินข้าวอร่อยเลย นะนี่คนคนเดียวจริงๆนะฮะ ใช่ค่ะ อืม
แต่ตอนนี้ทางงานเขาจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ผู้ชม